ยาย่าโพสต์รูปภาพของตัวเองในขณะ

เปลือยแผ่นหลังเนียนให้ได้เห็นกันนะคะ
งานนี้เรื่องจริงจะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ
ต้องใช้คำว่าลูกก็คือลูกค่ะงานนี้
เมื่อนางเอกสาวยายาอุรัสยา
ที่พักหลังมานี้ยอมสลัดคราบสาววัยใสมาเผยความเซ็กซี่มากขึ้น
ซึ่งล่าสุดเหล่าฟอลโลเวอร์ต้องขยี้ตารัวๆ พร้อมกดไลค์แบบไม่ต้องคิด
ให้กับภาพแผ่นหลังสุดเยาวยวนขณะเจ้าตัวสวมชุดว่ายน้ำนั่งอยู่ริมสระ
ด้านนางเอกสาวเผยว่าเป็นฝีมือการแชะภาพของคุณแม่ปลาที่แอบถ่ายเก็บไว้ให้
ซึ่งเจ้าตัวได้เห็นแล้วเป็นปลื้มกับหุ่นที่น่าพอใจเลยตัดสินใจโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว
แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้าตัวใช้เวลาพิจารณาอยู่นานถึงสามวันเต็ม
ดูแล้วดูอีกว่าเป็นภาพที่ไม่โป๊จนเกินงาม
และเมื่อถามถึงพี่ชายคนสนิทณเดชน์คุกิมิยะว่าเห็นภาพนี้แล้วหรือยัง
ก่อนจะเผยว่าภาพดังกล่าวเป็นแค่การถ่ายเล่นเท่านั้น
ส่วนตัวยังไม่พร้อมที่จะสลัดผ้าถ่ายแบบเซ็กซี่อย่างจริงจัง
งค่ะ คือวันนั้นไปว่ายน้ำตอนกลางคืนค่ะ แล้วก็พี่เจน พี่เจนสุดาส่งชุดมาให้ แล้วแล้วจริง ๆ

ริงๆเพราะข้างหน้าปิดหมด อ๋อ
แต่ว่าถ้าให้ให้โพสต์ลงรูปแบบว่าเต็มตัวข้างหน้าก็ยังไม่กล้าค่ะ

เออรอดูข้างหน้าเราจะเซ็กซี่กว่านี้

ก็เลยดูรูปอีกทีแล้วก็อุ๊ยทำไมเราดูหุ่นดีแบบนี้

ความความคิดก็ต่างไป
เรารู้สึกมั่นใจขึ้นที่จะแบบว่าเออฉันก็เซ็กซี่ได้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็คิดแล้วคิดอีกว่าจะลงหรือไม่ลง

เขาไม่มีว่าอะไรเลยใช่ไหม อ่า ไม่ไม่สายนั้นเขาเซ็กซี่อยู่แล้ว

ยังยังถ้าถ้าไปถ่าย